ก่อนเข้าประชุมคอรมอลก็จะมีหน่วยงานต่าง
เขาจะพาคณะเข้าไปพบกับนายยกรัฐมนตรี

เขาจัดสถานีวิทยุเกี่ยวกับครอบครัว
ก็เลยพาวงนี้เข้าไปเจอนายก

ส่วนเรื่องอื่นในการประชุมคอรมอลเป็นอย่างไร
ติดตามความคืบหน้าได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ
รายงานสดมาจากที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ค่ะนอกจากจะต้องจับตาวาระร้อนในการประชุมคณะรัฐมนตรี

บรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
เข้าพบก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการหนึ่งค่ะ
ว่าเวลาเหนื่อยชอบดื่มน้ำอะไรแล้วก็มีวิธีใดทำให้หายเหนื่อย
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าชอบเครื่องดื่มเย็นค่ะ

ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ได้รับกำลังใจจากน้องเปี่ยม
ซึ่งก็บอกกับนายกรัฐมนตรีให้เดินหน้าในการสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะมีหลายวาระสำคัญที่ต้องจับตาค่ะ
โดยเฉพาะการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการกลางปีของกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาบอกว่า
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บริหารระดับสูงของ
และผู้ว่าราชการ กลางปีค่ะโดยจะเป็นการปรับไม่มาก
ซึ่งนายชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีการพิจารณาปรับตามความเหมาะสม
ทางนี้ไม่ได้นำกรณีความผิดความขัดแย้งหรือผิดพลาดกรณีใดกรณีหนึ่งมาพิจารณาเป็นหลักค่ะ
แต่เป็นการดำเนินการโดยยึดความเหมาะสมสำหรับตำแหน่งที่สำคัญก็คือการโยกสลับให้นายปวินชำนิประสาท
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นรองประหลัดกระทรวงมหาดไทย
และให้นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณรองปลัดกระทรวงมหาดไทยไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขณะที่การประชุมคสชวันนี้นะคะก็จับตาการออกคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ช่วยเหลือทีวีดิจิทัลที่ล่าสุดค่ะ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้สรุปข้อมูลให้นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสชนำไปพิจารณาแล้วนะคะ
ซึ่งที่ประชุมคอรมอลในวันนี้ก็จะพิจารณาค่ะ
รวมถึงในวันนี้ค่ะที่ประชุมครม.จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการอีกด้วยค่ะ
ส่วนประเด็นร้อนอีกหนึ่งประเด็นนั้นนะคะก็คือการเดินสายเพื่อที่จะ ดึงเอานักการเมืองคนสำคัญมาร่วมงานกับรัฐบาลนั้นนะคะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการตอบคำถามกับสื่อมวลชนค่ะ
โดยปฏิเสธว่าไม่ได้มีการเดินสายดุดนักการเมืองตามที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็มารอคำชี้แจงจากนายกรัฐมนตรีในประเด็นนี้เพิ่มเติมกันค่ะศิริวัณ
สัตว์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ ขอบคุณนะครับก็นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะก่อนหน้านี้ก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันบอกว่าเป็นการปูทางสู่การเลือกตั้งและแน่นอนยังมีการดึงการดูดนักการเมืองต่างๆอยู่
ก็จับตามองในการไปประชุมคอรมอสัญจรวันที่ เจ็ด ที่ แปด ที่บุรีรัมย์แล้วก็ที่สุรินทร์ด้วยนะครับ